รัฐบาลเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนไปร่วมกันทำบุญตักบาทครับ

เพื่อถวายพระราชกุศลเนื่องในวันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคม
ครับ สำหรับกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ ห้า ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้า
เริ่มตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ด้วยการตักบาทพระสงฆ์ห้าร้อยเจ็ดสิบรูปณพระราณพระราชวังดุสิต
จากนั้นเวลาแปดนาฬิกามีพิธีวางพวงมาลา
และถวายบังคมหน้าพระบรมราชานุสร
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเก้าเจ้าอยู่หัว
เพื่อน้องรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ต่อประเทศไทย
ขอเชิญชวนหน่วยงานต่างทั้งภาครัฐและเอกชนและภาคประชาชน
นำพวงมาลาไปถวายสักการะและถวายบังคม
พร้อมกับเยี่ยมชมนิทัศกาลเผยแพร่พระราชประวัติ

ขณะที่ในเวลา สิบเก้านาฬิกา
จะมีพิธีจุดเทียนที่ท้องสนามหลวง
พร้อมกับการสวดมนต์ตามวัดต่างทั่วประเทศด้วยนะครับ

ตั้งแต่เวลาสิบเก้านาฬิกาหรือว่าหนึ่งทุ่ม

ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมจนเสร็จสิ้นพิธีในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม
แล้วก็จะจัดให้เดินรถทางเดียวในถนนราชดำเนินนอก
ที่บริเวณสี่แยกมิสกวันถึงแยกพระรูปรห้า
เลี้ยวซ้ายไปแยกกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์
แล้วก็เลี้ยวขวาไปแยกวัดเบนจมะบอพิษดุสิตวนาราม
ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมตั้งแต่ตีสี่เป็นต้นไปจนเสร็จพิธีครับ
ซึ่งให้ประชาชนไปจอดรถได้ที่สนามม้านางเลิ้ง
แล้วก็จะมีรถบริการรับส่งนะฮะไปจุดคัดกรองเพื่อเข้างาน
ขอความร่วมมือให้ทุกคนนั้นนำบัตรประชาชนไปด้วย
เพื่อแสดงตัวพร้อมกับแต่งกายเสื้อผ้าสีชมพู
ไปร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพลียงกันนะครับ